เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว ก่อนงานประกาศผลรางวัลทางภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ออสการ์ครั้งที่ แปดสิบแปด ติดตามได้ตลอดทั้งสัปดาห์ในรายการพาเหรด
บันเทิง